ในตอนนี้ประเด็นเรื่องของหน้ากากอนามัยขาดตลาด
รวมทั้งราคาแพงนั้นลุกลามเข้าไปสู่วงการการเมืองแล้วนะครับ
ล่าสุดก็มีสอสอคนดังเป็นสอสอกรุงเทพมหานครของพักพลังประชารัฐ

ไปซื้อหน้ากากอนามัยมาแจกประชาชนเป็นหมื่นชิ้น
แต่ปรากฏว่าเป็นหน้ากากที่ไม่ได้คุณภาพติดตามจากรายงานครับ
กลายเป็นดราม่าขึ้นมาทันทีเมื่อนายศิระเจนจาคะ
สสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐประกาศสละเงินเดือน
หน้ากากอนามัยเพื่อแจกจ่ายให้ชาวบ้านในพื้นที่หลักศรี
และเขตจตุจักรกว่า หนึ่งหมื่น ชิ้น
เพื่อป้องกันโรคติดต่อโควิด สิบเก้า
แต่คล้อยหลังได้ไม่นานมีเสียงท้วงติงจากนายวีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
หลังนำตัวอย่างที่ได้รับไปสังเคราะห์พบมีกลิ่นฉุน
หากสูดดมเข้าร่างกายมีความเสี่ยงที่จะเกิดเป็นโรคมะเร็ง
ทำให้นายศิระต้องออกมาชี้แจงว่าตัวเองก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ตกเป็นเหยื่อยืนยันสั่งหน้ากากจากโรงงานโดยตรง
พร้อมแสดงความแปลกใจจะทำอะไรมักถูกสังคมโจมตีตลอด
ส่วนความคืบหน้าหลังตำรวจจับกุมสามผู้ต้องหาขายหน้ากากอนามัยมือสองที่จังหวัดสระบุรี
เบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาร่วมกันขายของโดยหลอกลวงและร่วมกันประกอบอาชีพโดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งสามคนยอมรับว่าแบ่งหน้าที่กันทำและขายไปแล้วกว่า สองแสน ชิ้นในราคาชิ้นละ สาม บาท
ขณะที่ปัญหาบุคลากรทางการแพทย์ขาดแคลนหน้ากากอนามัยมีคำแนะนำการใช้หน้ากากป้องกันโรคติดต่อจากสมาคมอุรเวชช์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลที่จะใช้เมื่อออกไปที่สาธารณะเพื่อป้องกันตนเองหรือป้องกันบุคคลอื่น
แต่หน่วยงานภาครัฐต้องจัดหาหน้ากากทุกประเภทให้บุคลากรทางการแพทย์มีใช้อย่างพอเพียงตามสมควรก่อนแล้วจึงไปแจกจ่ายหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนแบบหวังผลทางการเมือง
ส่วนปฏิกิริยาหลังบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเข้าแจ้งความให้เอาผิดกับผู้อำนวยการและผู้บริหารของโรงพยาบาล
ฐานละเมิดการปฏิบัติหน้าที่เป็นเหตุให้เกิดอันตรายร้ายแรงต่อสาธารณชนเพราะไม่มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
ล่าสุดผู้บริหารโรงพยาบาลแถลงชี้แจงข้อกล่าวหาทั้งหมดโดยยืนยันทางโรงพยาบาลมีมาตรฐานในการคัดกรองส่งต่อและรักษาโรคนี้ที่ผ่านมาทุกฝ่ายมีความตั้งใจและทำงานกันอย่างเต็มกำลังความสามารถท่ามกลางความเสี่ยง
แต่กลับถูกบุคลากรลดความเชื่อมั่นของจังหวัดภูเก็ตและประเทศไทยเสียเอง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน